เบรกนี้คุณผู้ชมนะคะพามาพูดคุยกับตลกติดดินค่ะ

ต้องบอกว่าตอนนี้เขาดังมากในโลกยูทูปค่ะ
ล่าสุดนะคะพี่แจ๊กกะรีนไปเจอในงานเจิมน้ำว่านมงคลค่ะ
พาลูกชายมาด้วยชื่อน้องมิกนะคะอายุสิบสี่ปี
แป๊บเดียวดิฉันเห็นแต่ตัวเล็กขนาดนี้

แล้วก็ทำหน้าที่เป็นตากล้องช่วยคุณพ่อถ่ายยูทูปนี่แหละค่ะ
เสร็จปุ๊บก็ต้องชวนมาคุยปั๊บนะคะ

น้องมิ๊กเนี่ยเขาโอ้โหมุกแพลวไม่แพ้คุณพ่อเลย

ก็ต้องบอกนะคะว่าตอนนี้ทั้งคู่เป็นพ่อลูกที่ดังมากในยูทูป
นะคะเหลือเฟือชาแนลค่ะมียอดสมาชิกปลาเข้าไปหลักสี่แสนแล้วจ้า
คอนเทนต์ก็นี่แหละค่ะง่าย สบายสไตล์ชาวอีสาน ค่ะ โอเคโอเคเลยเอาทุ
พาเพื่อนพ้องดาราตลกมากินส้มตำจกข้าวเหนียวกันค่ะ
ผู้ชมซึ่งพี่เหลือเฟือบอกกับเรานะคะว่าก็ยังทำต่อไปค่ะ
คู่กับงานแสดงที่มีติดต่อเข้ามาส่วนน้องมิตรนั้นนะคะ
นอกจากจะมาถือกล้องช่วยพ่อแล้วยังรับหน้าที่คอยปล่อยมุก
โบบะชนิดที่ว่าพ่อเหลือเฟือยังชิดซ้ายหลบไปเลยค่ะ
นี่เห็นไหม พกสากเนี่ย เอามาตำเพื่อจะทำคอนเทนต์ในงาน ฉันชอบแบบพกสาก ครกมาด้วย
เอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
วันนี้พาน้องชายมาเหรอคะหรือว่าใคร

อะไรอย่างเงี้ย แต่มิกก็ตลกเหมือนกันนะลูกเห็นเวลาบางทีพูด

หน้าออกทางพระเอกครับ โอ้ยบักคำ

มิกกับพ่อใครหล่อกัน อ๋อก็ต้องมิกอยู่แล้วครับ
มิกหล่อที่สุดแล้วครับ หน้ามันไปนะเราอะ
แต่ว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่คะนี่ สิบสี่ย่างสิบห้าแล้ว
แววมาปฏิโทปฏิพังกะละมังมอไห
มาแนวตลกเด้อมาแนวรอ แมนโอนะคะ
แต่ว่าลีลาดีมากอนาคตรุ่งแน่นอนค่ะ